กลับมากันนะฮะกับวันที่คนไทยมีความสุข

คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวี
คนเกาะติดสถานการณ์ถ้าสมมุติจะนับเทียบแล้วเนี่ย

เราเองเราก็ต่อเวลากันตลอดเวลา

เป็นนางฟ้ากันเลยทีเดียว เป็นนางฟ้า
วันนี้วันนี้เหมือนว่าเราได้เจอโลกใหม่แล้ว

เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติเราดูตลอดระยะเวลาที่เด็กๆติดกันมา ในถ้ำ ค่ะ
สิบสาม ชีวิตเนี่ยเราจะมีเวลาบอกมาตลอด ไทยรัฐทีวีเป็นอีกหนึ่งช่องที่ตัด
รายการแล้วก็เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จนในที่สุด เราก็ได้เห็น

สิ่งหนึ่งที่เขาบอกคนไทยมีความสุขกันมากที่สุดนะฮะ

เราไม่เห็นความสามัคคีทุกหน่วยงาน
ทุกภาคส่วนอย่างนี้มานานมากแล้ว
ภาคส่วนจริงตั้งแต่ระดับประเทศ
จนกระทั่งถึงคนขายกาแฟ

ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะคะตั้งแต่เริ่มค้นหาจนกระทั่งพบน้องนะคะ
ยังไม่ได้ออกมานะคะจนกระทั่งพบน้องคือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที ค่ะ

ก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นสุขภาพคือเป็นสีเขียว
แล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะต่อสายโทรศัพท์เพื่อให้ลอดให้สายในลอดออกมา
แต่ตัวน้องเนี่ยยังไม่ได้ออกมาตอนนี้จะเป็นตอนไหน
ต้องขึ้นอยู่กับเราต้องฟังข่าวจากทางผู้ว่าเลย
จะมาจะมาอย่าคิดเอง ไม่ได้คิดเอง
ล่าสุดที่เขาจะประกาศเนี่ยคือสี่สิบแปดชั่วโมง อ่า

ต้องทำอะไรกันก่อนนะฮะเพราะว่าจะต้องฝึกการใช้เครื่องหายใจ
เวลาดำน้ำเพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องดำน้ำออกมา
ในทุกการดำน้ำมันก็จะมีสองท่อท่อหนึ่งสำหรับเด็กทั้งสิบสามชีวิต
อีกท่อหนึ่งสำหรับนักประดาน้ำ อ๋อเขาก็จะไปพร้อมกัน
คือต่อหนึ่งคนจะต้องมีนักประดาน้ำประกบหนึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเด็กเนี่ยจะต้องฝึกการใช้ท่อช่วยหายใจก่อนนะฮะ
คือไม่ใช่ใส่ ท่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ อมอมอันนั้นคือต้องฝึกนานใช่ไหมคุณมดดำอ๋อ ไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนี้ค่ะ
เด็กพวกนี้ไม่ได้มีความชำนาญดังนี้ออกมาเดี๋ยวเกิดตกใจอะไรต่อ
ตอนนี้ร่างกายก็กำลังปรับสภาพร่างกายอยู่นะคะ
ฝึกการหายใจด้วยขวดอากาศแล้วก็การดำใต้น้ำเนี่ย
พอเมื่อไหร่ก็จะพาเด็กออกมาโดยใช้สายอากาศหายใจ
ก็อย่างที่มดดำบอกเนี่ยนะคะหนึ่งขวดก็มีสองสายก็อย่างนี้
ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้หยุดการที่จะนำเด็กออกมาเนี่ย
ด้วยการยังดำเนินการสูบน้ำ และขุดบ่อบาดานต่อไป
โดยการใส่ท่อสูบเพิ่มเป็นสามท่อเลยแล้วก็เร่งสูบในถ้ำอย่างต่อ
เนื่องคือยิ่งน้ำลดเท่าไหร่ก็ยิ่งผ่าออกมาง่ายขึ้นเท่านั้นนะฮะ
ส่วนฝนที่ตกลงมาตอนนี้ก็จะใช้เวลา สามถึงหก ชั่วโมง
ปัญหาคือตรงนี้แหละพอฝนตกลงมาแล้วมันไหลเข้าไปในถ้ำ
แต่ว่าการตกของฝนยังไม่ถี่เท่าวันแรกที่ต้องยกกันออกมาหมดนะฮะ
ก็ยังพอใช้ได้อยู่ยังไม่เป็นปัญหามาก
ส่วนปริมาณน้ำในถ้ำลดลงทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
กรมทรัพยากรธรณีนั้นลงพื้นที่แล้วก็ตรวจอยู่ตลอดนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำหน้ากากพิเศษอย่างที่เราบอกไป

แล้วการเยียวยาบรรดาเด็กทั้งสิบสองทั้งสิบสองคนแล้วก็ท่าน

ออกมาแล้วเนี่ยเบื้องต้นจะต้องมาเตรียมการเรียนพิเศษ
เพราะหายไปนานมากนะฮะเป็นอาทิตย์เลย

ตอนนี้ก็เกินแน่แล้วล่ะวันนี้ก็วันที่สิบนะคะ
ก็จะกลับมาเรียนอีกก็คงจะไม่ทันเพื่อนๆบรรดาผู้ปกครองก็พูดเป็นเสียง
อยู่ในทุกข่าวข่าวต่างประเทศด้วย ไปดูกันนะนาทีแรกที่ทีมซิลสองคนไปเจอ ถูกต้อง
How, how many of you? อยู่กันกี่คน Thirteen. Brilliant.

น่าจะ ร้องไห้เลยเนี่ย มีบาง คนบางคน กับเครื่อง ตา

วันนี้วันจันทร์แล้ว
คุณอยู่ที่นี่มาสิบวันแล้ว Okay, but one week.
Monday. You have been here แสดงว่าเด็กก็ไม่รู้วันรู้ เวลา ไม่รู้ คิด คิดว่า ตัวเองอยู่แค่สามวัน คือมันวันคืน
อ๋อเหรอ เสาร์อาทิตย์จันทร์ บอกเฮ้ยวันนี้วันจันทร์แล้ว โชคดี เนาะ Very strong. อ๋อแสดงว่าเด็กเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่มาสิบวันแล้วด้วยความที่ด้านในมัน
มืดมากดังนั้นกลางวันกลางคืนเขาไม่สามารถแยกได้เลยว่าอะไรกลางวันอะไรกลางคืนน่ะเนาะก็คงไม่รู้วันจริงๆว่ากี่วันแล้วในการอยู่ที่นั่นน่ะเนาะ We are hungry. We hungry. Understand. We, we come. แต่ก็ยังนั่งตัว
ตรงนะแขนขาไม่อ่อนปวกเปียกนะ เนี่ยยังลุกขึ้นยืน แล้วเมียบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป เขาจะเข้าไปหาบอกเขาจะถ่ายรูปแล้วก็ลุกขึ้นไปยืนให้เขาถ่ายรูปดูสิ มีการบอกว่า
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับซีลพร้อมกับ

เป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำด้านถ้ำของ
มาคมกู้ภัยในถ้ำของอังกฤษเลยนะคะเป็นแบบ
มีสมาคมนี้เลยอะแล้วเขาก็เป็น

เนี่ยทั้งสามท่านเนี่ยนะมาตั้งแต่มาการบินไทยก็ไปรับมาเลย คือทำเป็นทีม
โดยที่ซิลก็วางสายเชือกเข้าไป
แล้วก็นักดำน้ำที่เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเข้าไป
คือรูที่เข้าไปเนี่ยคือตัวหลายช่วงมาก

คือสองท่านนี้ก็ โผล่ขึ้นไปที่เนินอะไรนะเนินนมสาว เนินนมสาว
คือจริงเนี่ยเขาก็ทำงานด้วยกันกับหน่วยซิลท่านอื่นของไทยด้วยนั่นแหละ
แต่ว่าสองท่านนี้ก็จับคู่เป็นบัดดี้กัน
แล้วก็เข้าไปด้านในจนถึงด้านในแล้วก็ไปเจอน้องอะนะคะ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษเนี่ยนะคะ
ก็ระบุด้วยว่านักดำน้ำและนักเดินถ้ำ
อังกฤษสำรวจถ้ำมาแล้วมากมายจริง
และพวกเขาก็นำความรู้ที่มีประโยชน์
เรื่องแผนผังของระบบในถ้ำต่างประเทศเนี่ย

ส่วนสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษ
ก็ระบุอีกว่าพวกเขาไม่เปิดเผยชื่อเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปร่วมปฏิบัติการ
เพื่อที่จะให้พวกเขาทำงานได้โดยไม่มีอะไรกวน
แต่ในแต่ละครั้งที่เข้าไปช่วยเหลือ
อีกครั้งหนึ่งก็จะมี ถ้ำ
นักเดินถ้ำชาวอังกฤษ สิบสาม คนที่ติดในถ้ำของประเทศเม็กซิโก

ที่จริงแล้วจากกรณีนี้ทั้งหมด
คนที่คนไทยพูดถึงเยอะที่สุด

บุคคลแรกคือผู้ว่าราชการจังหวัด

คุณจะรู้หรือไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย

อันนั้นในความรู้สึกที่คนที่เรามองเรารู้สึกแบบนี้ถูกป่ะคะ
แต่ตามที่แบบเวลาเราฟังข่าวจากอื่นก็บอกว่าโอเคจริงไม่เกี่ยวหรอก
เขามีอย่างนี้มาแล้วมันก็ถึงรอบระยะเวลาในการ
ต้องมีการโยกย้ายบราอะไรก็ว่ากันไป แต่ที่จริงแล้วเขาเพิ่งมาประจำการแค่ปีเดียว
ใช่เพิ่งมาปี เดียวเอง ใช่จริงมันก็อืม นั่นแหละ ซึ่ง ปีเดียว ซึ่งมันน้อย ไปปกติเนี่ยมันน้อยไปที่ จะต้องโดนรู้ น้อยไปหน่อยนะ ใช่
ถ้าจำไม่ผิดจะต้องไปอยู่จังหวัดพยาวแน่นอนแต่วันนี้มธหนึ่งก็ออกมาพูดแล้ว
ว่าโอเคละนี่คือคนคุณภาพเพราะฉะนั้นก็คงไม่น่าจะมีการโยกย้ายอะไรแล้ว
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้เรียนจบค่อนข้างจะสูงวิศวกรรม
คือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมท่านพูดว่าแบบรู้ระบบงาน
รู้แบบเรื่องเกี่ยวกับธรณีวิทยารู้เรื่องแบบถ้ำรู้เรื่องแบบดิน
รู้เรื่องแบบทุกอย่างหมดเลยจริงท่านจบมาแบบทางด้านนี้โดยตรงจริง

คือครูบาบุญชุ่ม
ครูบาบุญชุ่มขนาดตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาเรื่องพระยังไม่
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เรายังไม่เคยได้อินขนาดนี้
เราได้ยินชื่อครูบาบุญชุมเนี่ยมาตั้งแต่วันเสาร์

ตา ให้กับโค้ชแล้วก็เด็กทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยนะฮะ ที่วัดถ้ำหลวง

เนี่ยนี่นะฮะเป็นรูปครูบาบุญชุ่ม ครับผ้าคล้ายๆจีวร อันนี้ที่งานเลยเหรอ
คล้ายกับพระพม่าเป็นพระที่มีคิ้วเห็นไหมฮะ
พระไทยจะไม่มีคิ้วแต่ถ้าสมมุติพระพม่าโดยเฉพาะแบบว่า
ทางฝั่งเหนือที่จริงแล้วจะมีคิ้วนี่จีวอนจะเป็นสีแดง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทำไมครูบาบุญชุ่มถึงเข้ามามีบทบาท
เกี่ยวกับการค้นหาเด็กครั้งนี้

คุณเชียร์เขาบอกว่าเขาอยู่ดีเนี่ยเขาฝันว่า
เจ้านางดอยนางนอน
อยากให้ครูบาบุญชุ่มมาโปรดแล้ว
นางจะให้เจอน้องทั้งสิบสามคน
ขออธิษฐานให้ท่านครูบาเนี่ยแผ่เมตตาด้วยเถิน
ไม่รู้จักครูบาแต่แฝงแบบนี้นางแปลกดี
ถ้าสมมุติไม่ผิดเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยถูกต้องใช่ไหมแองจี้

รู้สึกนางอยู่ต่างประเทศไปทำร้านอาหารอยู่ต่างประเทศ

ในฝันนั้นน่ะเจ้านางได้มาบอกว่า
รอคอยครูบามานานกว่าสามร้อยปี
อยากมาให้ปลดปล่อยนาง

ไม่อย่างนั้นนางจะไม่ยอมให้เจอ
ในฝันนะฮะพระนางกริ้วมาก
แล้วก็มีแฮชแท็กอีกทุกอย่างที่เขียนเนี่ยฝันนะคะ
จะเก็บความฝันไว้คนเดียวเกิดมันเป็นเส้นผมบางภูเขาล่ะ
มันจะเป็นตราบาปหรือเอาง่ายคือคือนางจะรู้สึกผิดจะเก็บงำไว้ไม่บอกกล่าวกัน

ถ้าพระครูบาท่านมาโปรดผู้ตกทุกข์ได้ยาก

เพราะเชฟไม่รู้จักครูบาองค์นี้มาก่อนเห็นไหม
เพราะว่าเขาอยู่สหรัฐอเมริกามานานเหลือเกิน

และไม่ได้ติดตามเรื่องพระทรงศิลป์
เขาพูดเลยเขาไม่ได้ติดตามเรื่องพระทรงศิลป์นะครับ
ขอบคุณค่ะภาพนี้เชฟอาหารจากอินเตอร์เน็ต
เจ้านางบอกว่าไม่เอาของเส้นไหว้
พระรูปอื่นก็ไม่เอา
พระนางมีกรรมติดกับครูบาบุญชุ่มเท่านั้น
ฝันเป็นเรื่องยาวมาจนถึงวัน เป็งพุธ
วันเพ็ญพุธที่เขาตักบาทเที่ยงคืนไง
ที่เขามีความเชื่อว่าพระอุปคุฎเนี่ยจะเดินเข้ามารับบาทตอนเที่ยงคืน
ภาคเหนือก็เลยจะมีการตักบาทเที่ยงคืน

คือวันพุธที่ตรงกับวันพระ
เอาง่ายเขาจะเรียกว่าพันเป็งปุ๊ด
ที่พระอุปคุฎจะเดินขึ้นมาตักบาทคนเหนือก็จะคิดอย่างนั้นนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาฝันไปถึงตอนตีสามลืมบอกไปอีกอย่างนะ
ในฝันเจ้านางชื่อเจ้านางน้อยปิ่นคำ ผมยาวถึงเข่า
กำไรเท้าขวากลมข้างเดียว
พระรูปเขาก็เคยมีความเขาเขามีความงามหน้าตาเหมือนทุกระทมและโกรธกริ้ว
ดวงตาท่านแดงเหมือนเหมือนร้องไห้อย่างหนักนะ
เท้าเจ้านางเปื้อนโคนถึงน่อง
เห็นในฝันนะคะท่านเศร้ามากนี่ฝันจริงเลยเล่าให้ฟัง
เขาบอกกระจายภายในวันเดียวอย่างรวดเร็ว
เพราะตอนนั้นคนไทยกำลังต้องยอมรับไทยรัฐทีวีเองก็มีการนำเสนอ
คนไทยกำลังอินกันสุดกับเด็กหายไปไหน
เด็กหายไปไหนวันเสาร์กลางคืนปุ๊บสี่ทุ่มคนเริ่มแชร์กันแล้ว
ถูกต้องไหมฮะ เราเริ่มตามหาตั้งแต่วันเสาร์ตอนสองทุ่มนู่น ถูกต้อง
ทุ่มคนเริ่มแชร์กันเต็มไปหมดแล้ว
วันที่ยี่สิบเก้าครูบาบุญชุ่มพระเกจิชาวไทยนะฮะ
แห่งวัดพระธาตุดอนเรืองวรัชฉาน
ก็เดินทางมารู้สึกจะข้ามแม่น้ำโขงมาเลยล่ะ

ทำพิธีเปิดถ้ำหรือก็ถอนขึด
ภาษาเหนือขึดคืออาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดี
คือคือจะทำให้แบบไม่เจริญงอกงามไม่ดีไม่งาม
คือความอึดเขาเรียกว่าความวิปริตนั่นเอง
คือเขาบอกว่าแต่ถ้าที่ครูบาบุญชุ่มทำเนี่ย
คือไหว้วอนขอให้ผู้ที่มีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้น

เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าตัวหรือเจ้าบ้าน

กลับทันทีวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาครูบาบุญชุมก็ได้เดินทางมายังถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่งซึ่งในวันนี้เป็นพิธีแผ่เมตตา

โดยไม่ให้ทั้งญาติหรือคนเข้าใกล้ชิดของเด็กเข้าไปในประรำพิธีด้วย
กันเข้าไปเพราะว่าต้องการให้พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อันเชิญพุทธรูปโบราณขนาดใหญ่
มาประกอบพิธีเปิดตาในวันนั้นด้วย
ซึ่งครูบาบุญชุมก็จะบอกว่าทำพิธีให้แล้ว
อีกสองสามวันก็จะออกมา

เขาบอกครูบาบุญชุมเขาพูดเลยฮะว่า
ออธิษฐานจิตให้เด็กออกมาวันนี้พรุ่งนี้

เห็นอยู่เห็นในนิมิตขอวิญญาณที่อยู่ในถ้ำนี้เปิดประตูถ้ำ

ซึ่งปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พบตัวเด็กและโค้ช
ในเมื่อวานนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ตรงกับวันที่สองกรกฎาคม

ก็หลังจากนั้นปุ๊บยังไม่มีใครสามารถได้เจอครูบาบุญชุ่มได้อีกเลย
เพราะครูบาบุญชุ่มก็เข้าไปนั่งสมาธิปิดวาจา

ที่กุฏิกลางน้ำที่พระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเนี่ย
โดยท่านบอกกับลูกศิษย์ระหว่างสามวันนี้นะ

ท่านจะทำพิธีปิดวาจาไม่พูดไม่จากับใคร

เมื่อเช้าก็กรรมฐานแผ่เมตตาให้กับสิ่งลี้ลับที่อยู่ในถ้ำ

ด้านบนเป็นเมืองอะไรบังบดเหรอ

นี่ตามความเชื่อเขาเชื่อว่าอย่างนั้น

เอาล่ะก็อย่างที่เล่ากันไปก็ไม่รู้จะตอบคำถามยังไง
นะครับแล้วก็หลายคนก็เชื่อว่าครูบาบุญชุมเนี่ยมาโปรดแล้ว
ถึงจะออกมาได้แต่จริงแล้ววันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง

แต่เราจะต้องเข้าใจถึงชาวนา
ที่ต้องยอมรับน้ำอะ เขาก็บอกว่า
พวกเรายินดีขอเพียงเด็กปลอดภัยนะคะ
ก็ทั้งหมดก็มีเยอะมีหลายลายเลยนะคะ
ส่วนนายสุขชัยเจริญประเสริฐเกษตรกรจังหวัดเชียงรายก็บอกว่า
จากการจากการสำรวจพื้นที่แล้วเนี่ยก็โดนไปหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แปดเปอร์เซ็นต์ อืม
ข้าวก็กำลังเพิ่งจะปลูกกันนั่นแหละนะคะก็ก็ตอนนี้มันยังเพิ่มอยู่เรื่อย
เพราะเขาก็ยังสูบน้ำอยู่นะฮะที่ก็
ทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบก็ยินดีให้เป็นพื้นที่รับน้ำ
ขอเพียงให้สามารถช่วยเหลือน้องๆและทีมหมูป่าคาเดมี่ทั้งชีวิตได้โดยเร็วก็

สำหรับการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ
จะสำรวจความเสียหายอีกครั้งซึ่งต้นข้าวสามารถจะทนน้ำท่วมสูงท่วมสูงได้เนี่ยก็

นายนรงศักดิ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

และเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาไล่นะฮะไร่

รวมไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ตามระเบียบกระทรวงการคลัง
คือเขาให้ทุกลายตอนนี้ก็คนที่โดนเนี่ย
บางรายก็แจ้งแล้วแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้น

อย่างไรก็ตามตลอดวันนี้ที่ผ่านมา
ยังคงสูบน้ำนะคะทั้งท่อพญานาค

เนื่องจากว่ามีต้นน้ำมาจากอุทยานแห่งนี้แหละค่ะ

แต่จริงต้องบอกว่าฮีโร่ในชีวิตจริง
ที่เราเห็นตลอดระยะเวลาแบบเก้าวันสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บุคคลที่ถูกพูดถึงมากในโลกโซเชียลเลย

ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
อันนี้บอกเลยว่าท่านสุดยอดจริง
เจ้าหน้าที่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
เข้าไปแบบว่าลุยหน้าด่านเข้าไปช่วยน้อง
ราชการกระทรวงมหาดไทยข้าราชการท้องถิ่น
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
รวมไปถึงหมอพยาบาล

อาสาสมัครกู้ภัยทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ
ประดาน้ำทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
นักประดาน้ำทีมนารินทร
ทีมงานเจ้าของท่อสูบน้ำขนาดใหญ่
อันนี้มาช่วยกันแบบเต็มที่ ขอพูดสักนิดหนึ่งได้ไหม

เขาอีกหนึ่งคนที่น่านับถือใคร แม่บ้านล้างห้องน้ำ คือคนเป็นพันๆคนอะ มีแม่บ้านสิบวันที่ผ่านมา ไปช่วยหมดเลยใช่ไหม
แม่บ้านล้างห้องน้ำได้นอนวันละหนึ่งชั่วโมงเนื่องจากคนเยอะห้องน้ำไม่พอ
คือต้องล้างห้องน้ำตลอดเขาบอกว่าวันที่เจอเด็กปุ๊บแม่บ้านล้างห้องน้ำนี่คือได้ได้พักอะคือเขาต้องคุณคิดดูว่าทุกคนต้องใช้ห้องน้ำหมดถูก ต้องไหม ทุกคนเป็นขี้โคลนหมดเลยเมื่อกี้พี่เอ๋นรินทร์มาบอกว่ามด ใช่แล้วเป็นขี้โคลนหมดเลยด้วย
แม่บ้านล้างห้องน้ำเนี่ยน่านับถือจริง จริงก็เนี่ยแหละแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านนะคะ
ในพื้นที่อำเภอแม่สายที่ยอมให้ผันน้ำเข้านาที่พี่หนุ่มเหมียวพูดไปเมื่อกี้ชาวบ้านที่
อาหารมาเลี้ยงเจ้าหน้าที่นะคะชาวบ้านที่มาซักผ้าให้เจ้าหน้าที่อันนี้ก็เหมือนกันน่ายกย่องที่สุด
ภาคเอกชนก็มีนะคะรัฐวิสาหกิจก็เข้ามาช่วยเหลือ
เข้ามาที่เข้ามาช่วยเลยห้าค่ายมือถือก็มากันหมดนะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ทำให้การไฟฟ้า
ที่ทำให้ตรงนั้นมันมีไฟฟ้าใช้เอาไว้หนุนน้ำทุกอย่างเลย
ที่สำคัญหลายคนก็ไปแชร์ในเรื่องของการรวบรวมคนหน้าตาดี
ก็ใช่ไงบางคนพี่อยากจะเอามาสมัครเป็นดาราเลยล่ะ
นี่ โอ้ตายฉันตามไอจีเขาแล้วว่ะ นี่ไง
อนหนูอยู่แถวนั้นไปกันเลยค่ะ นางอยู่ ไปทำอะไรไปดูหนุ่ม
นี่ไงเธอ ไปถึงปั๊บหยุดไง ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรถเมย์จะพูดไปว่าเดี๋ยวจะดูว่าพี่มดดำตามใครคนแรก
แรกเป็นนุ่มตำรวจท่องเที่ยวคือคุณเจดสมเจต
คนนี้ก็เป็นผู้ที่ช่วยเป็นล่ามภาษาจีน
ทำหน้าที่ให้ ให้หลายคนนะคะต่างใช้วับมาแบบเรียกว่าตัวจริงเสียงจริง

เขาบอกว่าสาวพูดเหมือนกันเลยว่าหลังจากกู้ภัยเสร็จแล้วเนี่ยช่วยมากู้ใจต่อด้วย
นางพูดภาษาจีนได้ด้วยนะเธอ ภาษาจีน เขาเป็นล่าม
น้องอยู่ไหนเร็ววันที่แปดที่เก้านี่เขาจะรับสมัครพระเอกกันมา
ตำรวจท่องเที่ยวอยู่ เอาเลย ไปคนต่อไปไปคนต่อไป สมัครเอาเลย
คนนี้ชื่อว่าคุณกริตภาคจันพิรมหรือว่าคุณฟ้อง
เป็นอาสาสมัครจากกู้ภัยสว่างจากจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้มียอดแชร์เกือบสี่หมื่นแล้วนะคะ
เขาลงปุ๊บยอดแชร์มากันเต็มเลยนะคะคนนี้นะ

ร้องฟร้องแต่ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของตอนนี้ต้องบอกว่า
น่าจะอกหักซะละเพราะว่าหนุ่มฟรองก์เขา แต่งงานแล้ว

ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับ คนที่อยาก add เฟซบุ๊กของคุณฟรองก์นะคะ ใครคะ

ตอนนี้ไม่สามารถจะ add ได้เพราะตอนนี้ทางคุณแฟนได้ยึด account ไปแล้ว

ถ้าเกิดใครอยาก add อะไรก็ต้องผ่านแฟน บล็อกบล็อกไปเลยบล็อกเลย ล็อกล็อก
คนแรกที่พูดภาษาจีนได้น่าเอามาทำพระเอกเนาะ

สมเจ็ดแล้วก็เจ็ด
เจตแล้วก็เจต เฟซบุ๊กของเขา ภาษาอังกฤษไม่รู้ไม่รู้คนแรกคนแรก ชื่อสมเจต คนแรกนะไม่เอาคนที่แฟน ไม่เอา คนที่แฟนบล็อก ประเทศจีนนะ เออนั่นแหละ คนแรกคนแรกคนแรก

ใช่คนต่อไปนอกจากหนุ่มแล้วผู้หญิงบ้างได้ไหมพี่พักผู้หญิงแป๊บนึงขอพักผู้หญิงแป๊บนึง
มีผู้หญิงด้วย พี่ยังไม่ได้ทำโครงการหานางเอก
คนอื่นอาจจะมีคนนี้นี่เป็นสาวสวยจิตอาสารายหนึ่งด้วยนะคะชื่อว่าน้องเนสธัญรักษ์นาคเงิน

เจ้าหน้าที่อาสาดูแลในส่วนของโรงครัวพระราชทานตั้งอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณทางขึ้นถ้ำหลวง ตอน นางเก่งเนาะ
สองพันสิบสอง แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบ สิบสอง คนสุดท้ายด้วยนะคะ สาวสวยท่านนี้

พี่เมย์อยากได้ฝรั่งอะไม่สายฝ่อไม่เอาคนไทยเหนื่อย

คุณแม่คนไทยคุยไม่รู้เรื่องคุยกับฝรั่ง

เธอต้องดำน้ำไปช่วยเด็กก่อนเธอถึงจะมีคะแนน
คนนี้เอาใจแองจี้นิดหนึ่งเป็นทีมงานต่างประเทศนะคะ
หน้าที่กู้ภัยจากออสเตรเลียรายหนึ่ง

ก็เรียกว่าเป็นหน่วยชำนาญการกู้ภัยของตำรวจส่วนกลางออสเตรเลีย

ชาวเน็ตก็
หยุดเลื่อนหน้าฟีดเพราะว่าหล่อระดับสิบทีเดียวนะคะคนนี้

มาเป็นยี่สิบนาทีเรื่องการกู้ภัย

คนนี้เราก็เห็นเยอะมากในการแชร์นะคะ
เป็นนักข่าวที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำเสนอข่าวเรื่องราวของถ้ำหลวงเนี่ย
นะคะก็คุณเจมส์ลองแมน
จนสาวหลายคนนึกถึงกับตามหาช่องทางการติดตามของพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ เรียกว่า

เพราะว่าตอนนี้หัวใจเขาไม่ว่างแล้วนะคะเพราะว่าเขามีแฟนเรียบร้อยแล้ว
แถมกันรักดีมากๆด้วยนะ ความรักเอา คน
แฟนเป็นผู้ชาย
ภาษาจีน ก็ใช่ไงให้โอ โอบีไทยรัฐอยู่ที่นู่นอยู่ไหมอะ ไลฟ์สดพรุ่งนี้ให้หนูหนู
หน่อยสิ อย่าใช้ นางยังอยู่ไหมเธอ
คนแรกเอาคนแรกมามาเร็ว ใช้เส้นในทางนี้ โอ้มีไลฟ์สดให้ดู

นางงานตัว สูงด้วยนะตัวสูงหุ่นดีเหมาะกับพระเอก

เดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องมีวิธีการ
หมดแล้วพี่นี่พลิกหน้ากระดาษดูไม่มีหมดแล้วนะใน

ไปกับอาจารย์ลักษณ์กันให้อาจารย์ลักษณ์พาไปถ้ำ
เจ็ตน่ะเครื่องบินเจ็ตอะ เขาค้นหาพระเอกกันอยู่แล้ว
ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่วันที่เก้าเนี่ยก็ต้องมีการช่วยน้อง

มาดูกันนะคะว่าเราจะนำเด็กทั้ง สิบสาม คนนั้นออกมาจากถ้ำได้อย่างไร
ต้องแล้วว่าวิธีการรักษาพยาบาลหลังจากนี้ต่อไปจะทำอย่างไรบ้างค่ะสักครู่เดียว
คุณผู้ชมเขาบอกว่ามี แปด วิธีนะคะที่จะนำเด็กออกมาเนี่ย
คือว่าเขาเตรียมขนส่งนำผู้ประสบภัยให้อยู่บนบอร์ดลำเลียง

ก่อนที่จะลำเลียงออกมาจากปากถ้ำไปรถพยาบาล
ซึ่งอันนี้แปลว่าน้ำต้องแห้งก่อน

ก็จะพาออกมาหน้าถ้ำเพื่อขึ้นรถพยาบาลทันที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

แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือดูแลผู้ประสบภัยที่ลานบินเป้าหมาย
ทุกอย่างเนี่ยนะฮะก็คือทำเป็นขั้นเป็นตอน

ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจะไม่นำเด็กออกมา

ท่านผู้ชมค่ะอาจจะเป็นไปได้นะฮะ

ก็จากการแถลงบอกว่าจากการแถลงการของนาวาเอกอนันต์สุระสุราวรรณ
ผู้บังคับการกรมรบพิเศษหรือว่าซิลเนี่ยนะคะ
ก็ระบุว่าตอนนี้ก็ส่งเสบียงอาหารยารักษาโรคโดยเฉพาะอาหารเจล

ซึ่งต้องพักรออยู่โดยเสบียงเหล่านี้จะมีจำนวนเพียงพอระยะเวลาเนี่ยได้ถึงสี่เดือน
แล้วก็จะมีการฝึกดำน้ำให้ทีมหมูป่า
และขณะเดียวกันก็จะข้างนอกก็สูบน้ำออกเนี่ยนะคะ
บอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้อาจจะใช้เวลาหลายเดือน
เนื่องจากเด็กและโค้ชดำน้ำไม่เป็น

คือปล่อยให้ทีมฟุตบอลและโค้ชรออยู่ในถ้ำ
แล้วก็ทำให้สภาวะแวดล้อมมันนิ่งก่อน
เพื่อจะรอรับเสบียงที่กำลังจะส่งเข้าไป
แล้วก็เนื่องจากถ้ำมีน้ำท่วมชื้น

รวมไปถึงต้องส่งน้ำดื่มอาหารแล้วก็อากาศบริสุทธิ์เข้าไปด้วย
หมายถึงว่ายังไงเด็กก็ต้องว่ายน้ำให้เป็นใช่ไหมอาจจะพูดคือต้อง

แต่ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด
แล้วก็เสริมด้วยบอกว่าแม้กระทั่งนักดำน้ำที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี
แล้วมีทักษะการว่ายน้ำในที่มืดแทบจะมองไม่เห็น
แล้วก็น้ำที่ไหลแรงถือว่ามันอันตรายมาก
สำหรับคนที่ไม่เคยได้รับการฝึกเลยเนี่ย

เนื่องจากบุคคลเหล่านี้อาจจะเกิดการแบบวิตกจริตเมื่อลงไปในน้ำ
แล้วมันมืดมันมองไม่เห็นดังนั้นจึงควรรอเป็นระยะเวลาหลายวัน
หรือหลายสัปดาห์เพื่อให้ระดับน้ำลดลงก่อนนั่นเอง
เพราะฉะนั้นอีกที่เขาบอกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงหรืออะไรตอนนี้ก็ไม่มีใครรับปากได้

สมมุติตัวน้องเองยังไม่สามารถแข็งแรงพอที่จะเอาง่ายต้องดำน้ำออก
ถูกต้องไหมฮะอันนี้ถ้าสมมุติเราพูดภาษาชาวบ้านต้องดำน้ำออกมา
อะไรนั่นเลย
เออที่แบบลอยอะนะนั่นคือน้ำใสเจ๋ง
เจ๋งนะเห็นพื้น อันนี้ไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าระดับเขาบอกว่าระยะไกลสุดที่เด็กจะต้องไกลสุดนะ

คือสำหรับสองร้อยเมตรบางคนบอกมันก็ไม่เยอะนี่หว่า

สองร้อยเมตรก็เท่ากับสี่สระว่ายน้ำ

ทั้งดำน้ำในขณะเดียวกันที่มันยากในถ้ำนี้คือ
เหมือนดำน้ำแล้วก็ต้องเหมือนขึ้นเขาไปด้วย
ว่ายน้ำมาตรฐานยี่สิบห้าเมตรไหมเหรอ ห้าสิบเหรอ ห้าสิบ
เหมือนดำน้ำแล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ความมืด
แม้กระทั่งที่ต้องวันนี้จะต้องใช้ของต่างประเทศเนี่ย

อย่างน้อยคนที่สามารถดำน้ำในถ้ำที่ไม่มีแสงสว่างนี้
ต้องดำน้ำมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามร้อยครั้ง
ก็เหมือนคุณสองคนนั่นไง
ที่ที่ไปช่วยน่ะนั่นคือแบบว่าแนวหน้าเลย
อันนั้นเขาดำแบบในถ้ำโดยตรง
พื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่แล้วเลยด้วยสองคนนั้น

ใช่ไม่เป็นไรเราก็ค่อย จากเก้าวันก็เจอแล้ว
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเรารอเราอย่าให้มันเกิดอะไร
จะทำให้เกิดความเสียใจกันเลย ไม่ต้องเร่ง ใช่ถูกต้อง
แต่คืนนี้เหมือนเจ้าที่เขาก็จะพยายามให้แบบ
สัญญาณโทรศัพท์เพื่อจะให้น้องเฟส ใช่จะคุยกับพ่อแม่นั่นแหละ

คุณแม่คิดดูสิพอเมื่อคืนคนก็ต่างแชร์รูปไปต่างนะ
รูปเด็กยิ้มบ้างอะไรบ้างรูปเก่ารูปแก่มา
แค่ไลน์กรุ๊ปเร็วมากเลยนะเธอ

ใช่เขาเป็นนักข่าว เราเป็นนักข่าวเราต้อง

นี่ ว่าเขาไม่ได้นะ พูดเองก็ได้
ถึงเรื่องพี่หนุ่มเมื่อวานนี้ที่พี่หนุ่มบอกคุณผู้ชมไว้ว่า
ถ้าสมมุติว่าไปเจอคุณแม่พี่เจนนี่แล้วให้ช่วยแบบ
ให้ช่วยถามหน่อยว่าเอาของขวัญอะไรมาให้พี่หนุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ชมเราเท้าความไปก่อนพี่หนุ่มเล่าแล้วพอดีวันนี้เขาไม่ได้

ซึ่งวันนี้เจอหมะมี่พี่เจนนี่ถามมะมี่พี่เจนนี่แล้ว
พี่หนุ่มบอกว่ามันมีพี่เจนี่ให้อะไรใช่ไหมคะ
มีบอกมาบอกว่า มะมี่ไม่ได้เป็นคนให้นะคะ
เพื่อนหม่ามี้เนี่ยรู้จักกับทางฝั่งของพี่หนุ่ม

ปรากฏว่าหมามีเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าด้านในมีอะไร
แต่รู้ว่ามันทะลึ่งอะค่ะ

แล้วแบบนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องมาถามอะไรแบบ

พี่รู้แล้วใช่ไหม ก็แม่บอกว่า ทะลึ่ง แล้ว รู้แล้ว แม่ยัง ไม่รู้ ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้เพราะเพื่อนเขาชื่อพี่อู๊ดเป็นคนฝากมาให้

แล้วหนูก็เลยแบบเอ๊ะสุดท้ายพี่หนุ่มฝากเขาซื้อป่ะเนี่ย

มันทะลึ่งอะรู้ว่ามันทะลึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร

ออกอากาศตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวสิพักโฆษณาฉันจะบอก
วันนี้ไทยรัฐเขาได้สรุป นะฮะ ไทยรัฐทีวี อืมว่า

ร่วมรุ้นวินาทีพบ สิบสาม ชีวิต
ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คนไทยห้าล้านสามแสนคน
ที่รอลุ้นคุณคิดดูเองแล้วกัน

เมื่อวานเราก็ดูกันหมด ห้าจุดสาม

ขอบคุณที่ติดตามรวมเป็นเวลา เก้า วัน ห้า ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที สิบห้า วินาที
สำหรับภารกิจกว่าจะได้เจอ
วันนี้ตื่นเช้าเลยพอฟังข่าวเสร็จ

โอ้โหหมดเลย

ก็งวดที่แล้วมันออกหกสองสามคุณแม่วัน

พอน้องเจอน้องก็คือวันที่เจ็ดเดือนสองไง

อะไรพวกเลขเก้าสองร้อยยี่สิบสองชั่วโมงหายหมดไม่มีเหลือ

นี่คือห้าล้านสามแสนคน
ที่ติดตามแล้วก็ร่วมรุ้นไปกับไทยรัฐทีวีนะ

เดี๋ยวตามต่อปฏิบัติการนำน้องออกจากถ้ำ

เขาบอกว่าผีพนันบอลเยอะช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ

หนุ่มเมืองการออกอุบาย
ฉกของตามร้านรับจำนำร้านมือถือต่างเนี่ยนะคะ
ไปทำที่นู่นเลยบังละมุงพัทยา
แล้วก็ถูกจับได้เมื่อวันที่สองกรกฎาเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มนะฮะก็คือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งมาแล้วว่ามีนายคนนี้
ทำอย่างนี้เพราะว่าไปตรวจจากกล้องมือถือเออกล้องกล้องวงจรปิดของร้านนะคะ
เขาชื่อนายอนุสรอายุสามสิบสองปีเป็นจังหวัดเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ของกลางก็ยังอยู่คือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วก็มีมีของที่ขโมยมาอีกเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายก็เป็นพนักงานขายสินค้า

คนร้ายรายนี้เข้ามาทำทีเป็นสอบถามสินค้านะคะเข้ามาตรวจ
เข้ามาหยิบดูสินค้าแล้วก็ถามราคา
แล้วก็แวบฉกไปเลย
ให้ตำรวจเนี่ยมาดูกล้องกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอว่าเป็นนาย

ตำรวจตามจับมาได้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าของกลางก็ยังอยู่
เพื่อจะนำทรัพย์สินที่ขายได้เอาเงินไปเล่นพนันฟุตบอล

เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวน
แล้วก็เดินต่อไปตอนนี้คือจะได้สักเท่าไหร่
แล้วคุณจะรอดปลอดภัยจากการขโมยได้ยังไง

ไม่ได้เล่นฟุตบอลการพนันอะไรด้วย

แน่นอนนี่กับหนุ่มกัญชัยถ้าโลกไม่สวยพี่อยู่ไม่ได้

พี่รู้ความจริงพี่อยู่เขาไม่ได้หรอกพี่ต้องอยู่โลกสวยอย่างนี้นะ

ไปเมาพี่ม้าเขาเดี๋ยวพี่ม้าเข้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว พรุ่งนี้มายังเธอ

กลับวันนี้กลับวันนี้ ม้าหนุ่มมด
อ๋อเหรอ สองวันเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าปิดเบรกอย่างรวดเร็ว

คนก็ถามว่าจัดปาร์ตี้ไฮโซนะ

เดี๋ยวว่ากันช่วงหน้าอยากรู้จากคนถาม
มันช่างมวยถูกคู่จริง

นางเต็มเหนียวอยู่วันเกิดนี้
ตอนนี้เขานิยมใส่ชุดอะไรกันอะแองจี้ชุดอะไร

เห็นไอซ์ใส่สวยเชียร์สีชมพู

เออใหม่ดาวิกาใส่ ไอซ์ไอซ์อภิษฎา มันยี่ห้ออะไรเธอ ยี่ห้อของเมืองไทย
มันมีหลายแบรนด์ที่ทำมึงจะรัดแบบไม่มีอากาศเลยมันแบบศูนยากาศ
เขาบอกงานวันเกิดไฮโซเลยใช่ไหม ถูกต้องไฮโซมากดูแค่

เพื่อนนางไปจัดกลางทองหล่ออะไรอย่างนี้เนาะ

ในขณะที่เขาโชว์โชว์ความ

แม่ไฮโซจังค่ะใช้หนี้ยังคะ
ไฮโซจังค่ะใช้หนี้ยังคะ
ก็คือวิภาควิจารณ์เรื่องการใช้ชีวิตของเธอเจ้าตัวเลยตอบว่า
เอาเวลาไปสนใจเรื่องของตัวเองเถอะเนอะ
จากนั้นก็มีคนคอมเมนต์ก็ตอบว่า
คิดไม่ผิดต้องพิมพ์แบบนี้

สาวดิวอริสราก็เลยตอบกลับแบบจัดเต็มว่า

เอาเป็นว่าเหรียญยังมีสองด้าน
เวลาจะคิดอะไรตัดสินใจอะไรอย่ามองด้านเดียว

ดิวต้องคิดและมีเหตุผลมากพอ
แต่ที่ดิวบอกว่าให้เอาเวลาไปสนใจเรื่อง

เพราะคนเราชอบรู้ดีไงนะ
เข้าใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องตนเอง

รับแค่ไหนเข้าใจแค่ไหนไม่รอ
ไม่กลั่นกรองนางว่าไม่วิเคราะห์
บางทีเนี่ยเรื่องของคนอื่นเนี่ยใหญ่กว่าเรื่องของตัวเองอีก
ทั้งที่จริงแล้วเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องของคนอื่น
มานั่งส่องกระจกมองปัญหาข้อผิดพลาดตัวเองไหม

เทือกเทือกไม่เอานะคะเทือกเทือก
นี่ไว้ให้ใช้ทำตามทำดีเริ่มจากตัวเราเรื่องอะไรกันนางเสียกับใครเธอ
คุณหนุ่มเขาสัมภาษณ์ไงเรื่องร้านเล็บร้านอะไร
รู้แล้วคือตอนแรกน้องซีแนมก็ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นดิวหรอกนางก็บอกเป็นดาราคนนึงดา

แล้วคนก็ไปหาตกลงว่าน้องซีแนมก็บอกว่า
ก็ไม่ได้พูดเป็นใครแต่คือคนก็เดาว่าเป็นคนเป็นน้องนั่นแหละ
ว่าน้องเหมือนระดมทุนทำร้านเล็บ
แล้วพอร้านเล็บไม่เกิดขึ้นคนก็ทวงเงินคืนว่า
ก็ถ้าเกิดเล็บไม่เกิดร้านเล็บไม่มีก็คืนเงินมาสิ
ส่งมันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่ง
ค่ะแล้วก็พอดีวันนี้คุณดิวจัดงาน

จัดงานวันเกิดทุกวันนี้เห็นฉันเคยเห็นดาราจ่ายเงิน

พี่ ทุกคนจะต้องแข่งกันอะ เหรอ
เดี๋ยวนี้ถ้าสมมุติเอาเมื่อก่อน

ทุกวันนี้มีไอจีโลกมันเปลี่ยนไป

ฉันก็ไม่ว่าอะไรเธอไม่เชิญฉันฉันไม่ไป

กันเพราะว่าเตรียมชุดไว้แล้วไง

เป็นแบบ แล้ววันเกิดมึงเหรอมึงจะจัดธีมผีวันเกิด จัดธีมผี จะพูดเลย แองจี้ไม่เลือก
ผีแคสเปอร์น่ารัก แองจี้ยกตัวอย่าง
ก็นั่นแหละถ้าเกิดงั้นพี่เมย์อุตส่าห์ทำงานด้วยกันทุกวัน

ไป โอ้ไม่ต้องเตรียมนอนอยู่บ้านชิวๆไปหาขนมกินอร่อยๆดีกว่า
หลังจากที่ไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์สิบสามชีวิต

นี้น้องรอดและขอเอาเวลาคืนนะฮะ
ทุ่มสิบนาที

วันนี้นาตาลีเพียแคม คุณดูนะฮะ

เขาเนี่ยไม่ธรรมดาบ้านเขาขายโรงศพ

มากับโรงศพเป็นรายใหญ่แล้วชีวิตคือตอนแรกเนี่ยนางก็แบบว่า

ก็คือนางชีวิตประจำวันนางจะเป็นอย่างนี้

แสนนางหมดค่าลงทุนไปล้านกว่าบาท

ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าสมมุติต้องขายโรงศพ
เขาก็จะกำหนดให้ขายโรงศพ

ตัวนางเองพยายามจะหนีจากอาชีพโรงศพ
จนวันหนึ่งมันต้องกลับมาขายโรงศพ
ชีวิตนางเจออะไรอีกเยอะเราเห็นนางเป็นนางโชว์อะไรขนาดนี้
ต้องมาดูสี่ทุ่มสิบนาทีนะฮะ

มาเจอกันกับมูไนท์